คุณผู้ชมทีนี้ต่อเนื่องเลยนะคะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชนบุรี
งูเห่าดงอะค่ะบุกบ้านโอ้โหทีนี้เขาทำไงอะคะ
เขาก็เลยขังงูเห่าไว้ในบ้านส่วนเจ้าของบ้านหนีสิคะรออะไร
ไปนั่งรอกู้ภัยให้มาจับงูเห่าดงแล้วจะบอกว่าคุณผู้ชมฟังให้ดีนะ
บ้านเลขที่เนี่ยมันเผอิญเผอิญไปตรงกับบ้านเลขที่ที่คุณเล่าเมื่อกี้
คุณฉันจดแล้วนะถ้างั้นอะ มันมีเลขเหมือนกัน
เอาจริงเรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อใช่
ตัวเบลอเลยอ่าฟังให้ชัดนะคะนี่ดูงูก่อน
นี่คืองูเห่าดง ตัวดำ ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยโอ๊ย ตัวใหญ่ มาก
คุณผู้ชมค่ะมาค่ะบ้านเลขที่ที่งูเห่ามันไปอาศัยอยู่เนี่ยนะ
บ้านเลขที่ อืม อะไรล่ะ คุณ หนึ่งสี่สามทับหก บอก ไปสิ
มีหนึ่งมีสี่มีหกมานะ เออมีสามด้วยเมื่อสักครู่บ้านเลขที่ของคุณ
สามสี่หก สามหกสี่ เออนี่หนึ่งสี่สามทับหก สามหกสี่เหรอ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ บ้านหลังนี้เป็นของนายบัญชาแสนกล้า
อยู่ที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
หลังเห็นงูเห่าเนี่ยตัวนี้ก็เลยปิดประตูกระจก
ขังงูไว้ในบ้านแล้วตัวเองก็ออกมาข้างนอกมานั่งรอนะคะ
รอกู้ภัยมาถึงก็ชี้เลยค่ะเนี่ยค่ะเป้าหมาย
แล้วสุดท้ายกู้ภัยก็จับมาแบบนี้นะมันไปขดอยู่ข้าง
ข้างชั้น วางประตูเอ่อชั้นวางรองเท้า ตู้
อะค่ะ โอ้ยรัดสักขนาดนี้ตายหรือยังเนี่ย อืม
ยังไม่ตายกู้ภัยต้องอ้อมไปหลังบ้านนะคุณ
ปฏิบัติการค่อนข้างยุ่งยากค่ะอ้อมไปหลังบ้าน
ไปดูท่าทีก่อนว่าเอ๊ะมันทำยังไงบ้างมันนอนนิ่งนะ
แต่มันส่งเสียงขู่อยู่ข้างซอกตู้ กู้ภัยเนี่ยต้องไหว้วานนะ
ไหว้วันเจ้าของบ้านช่วยหน่อยช่วยเอาไม้ไปกดงูงูหน่อย
แล้วใช้บ่วงคล้องงูออกมานะคะ
สุดท้ายก็จับได้โดยละม่อมแบบนี้ค่ะ
เจ้าของบ้านเนี่ยเล่าบอกว่ากำลังเก็บของอยู่ในบ้าน
ก็เหลือไปเห็นอะไรดำอยู่ข้างซอกตู้
พอไปดูส่องดูชัดก็เท่านั้นแหละค่ะ
กระโดดหนีแล้วค่ะไม่รอแล้วนะคะ
เพราะมันคืองูเห่าดงนะคะเป็นงูมีพิษ
แจ้งกู้ภัยให้มาจับแล้วก็สุดท้ายจับไปได้แบบนี้นะคะ
ไม่มีใครได้รับอันตรายนะคะต้องย้ำเลขที่บ้านอีกครั้งไหม
อะไรนะหนึ่งสี่สามทับหก
เออของดิฉันสามหกสี่หมู่สิบ เออนะครับ